โอ้โห วิวสวยแบบนี้เอง คลื่นดีแบบนี้เอง
นายกถึงมาเดินทอดอารมณ์แหมท่านเดินสวยเหมือนกันนะ
ท่านเดินดีว่าแต่ท่านคิดอะไรอยู่
ดิฉันไม่ทราบค่ะแต่ดิฉันคิดเป็นห่วงพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
สวัสดีค่ะติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสราค่ะ
อุ้ยมองไม่ค่อยเห็นทานโทษค่ะขอถอดแว่นแป๊บนึง
คุณผู้ชมคะการที่จะไปท่องเที่ยวที่ไหนโดยเฉพาะภาคใต้ช่วงนี้
ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
แม้ว่าฝนจะลดลงฝนที่เกิดขึ้นได้ในวันนี้จะเป็นฝนปานกลางค่ะ
คือเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งภาคจะเห็นว่าจะมีกลุ่มฝนนะคะ
เกิดขึ้นในทะเลอันดามันและหลังจากนั้นเขาจะพัดขึ้นฝั่ง
ลักษณะแบบนี้ค่ะมันตกทั้งวันแต่เป็นตกเบาบ้างปานกลางบ้างสลับกันไป
แต่ทีนี้ช่วงเย็นจนถึงค่ำนะคะเห็นไหมคะ
จังหวัดชายแดนภาคใต้ตกหนักมากเลยเย็นจนถึงค่ำ
จุดนี้ค่ะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของดินโครนถล่ม
เพราะว่าเขาตกต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ส่วนภาคอื่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอาจจะเกิดฝนตกได้เล็กน้อย

คลื่นทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันคลื่นสูงอยู่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แต่ทีนี้ลมหนาวอุ้ยตายแล้วขยิบหายไปอีกแล้ว
ถอยหลังออกไปเรื่อยถอยออกไปเรื่อยเหมือนผู้ชายที่เริ่มตีตัวออกห่าง
ดิฉันก็เป็นห่วงเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่าหมอกที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้
เพราะประเทศไทยยังคงมีความชื้นนะคะ
อาจจะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการขับรถ
แต่ถ้าใครจะไปดูทะเลหมอกสมหวังค่ะ
จะเห็นว่าเขียวความเย็นมันเกิดขึ้นยอดดอยยอดภู
บริเวณภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนเท่านั้นเอง

ภาคใต้ก็ฝนตกต่อเนื่องมา สามสี่ วันแล้ว
เป็นห่วงมากเลยค่ะแต่ละพื้นที่ยังคงมีน้ำท่วมขัง
นี่คือจังหวัดประจวบคีรีขันนะคะ

หลากลงมาท่วมเขตเทศบาลตำบลบ้านกรูด
และตำบลทงชัยอำเภอบางสะพานค่ะ
ระดับน้ำสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แต่ว่าบางจุดเนี่ยสูงเกือบหนึ่งเมตรเลย

ถนนหนทางเนี่ยใช้ไม่ได้ค่ะ
เอาก็รอหน่อยนะคะแต่ฝนช่วงนี้ก็ลงมาเติมอยู่เป็นประจำ
เอาไปขึ้นเหนือค่ะขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่
เทศกาลลอยกระทงแต่ที่เชียงใหม่เขาเรียกว่า
ประเพณียี่เป็งเขาเริ่มแล้วนะคะ
เห็นไหมคะมีการเอายี่เป็งโคมประทีบหลากสี

และตอนนี้เปิดประเทศแล้วนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างชาติ
ดีใจกันค่ะไม่ได้เห็นภาพนี้มาสองปีแล้วนะคะ

อกจากนี้มีการจุดฝางประทีบ สามพัน ดวง
วางรอบกำแพงเมืองถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ
บรรยากาศแตกต่างกันไปนะคะช่วงนี้ภาคเหนือภาคใต้
เอาแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดิฉันเห็นภาพในหน้าหนังสือพิมพ์
เป็นนายกรัฐมนตรียืนแบบโอ้โห
ดีมากเลยค่ะที่ฉันอยากจะยืนตามบ้างนะคะ
แต่ว่าเอ๊ะทำยังไงนะขาไหนนะ

ผิดข้างเอ๊ะถูกข้าง